อะตามกันต่อกับเรื่องของตัวเลขแล้วกันเนอะ
แต่มันเกี่ยวข้องกับงูนะคุณผู้ชมนะฮะ
คืองูเนี่ยมันเข้าไปอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งมันมาอยู่ใต้คานเหล็ก
ทำยังไงทุกวิถีทางมันก็เอาออกมาไม่ได้
สุดท้ายจนปัญญาจริงไปเอาเทียนพรรษามาจุดไฟ
เอาเทียนไปลนให้เหล็กมันร้อน
สุดท้ายงูมันทนร้อนไม่ไหวมันก็เลื้อยออกมา

ตอนแรกทำอะไรรู้ไหมเอายาฆ่ามดฉีดเอายาฆ่ายุงฉีดเอาน้ำฉีด
มันก็ไม่ออกมาแต่พอเอาไฟไปรนที่เหล็ก
พอเหล็กร้อนมันก็ออกมานะฮะ
บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่หมู่หกนะฮะตำบลท่าข้ามอำเภอบางประกง
จังหวัดฉะเชิงเซาเขาบอกว่างูเข้าบ้านเขากู้ภัยก็ไปฮะ
เป็นกู้ภัยตะบนท่าข้ามรับแจ้งจากเจ้าของบ้านชื่อคุณจีรศักดิ์
เขาบอกว่างูมันเข้าไปเป็นงูขนาดใหญ่งูเห่าเนี่ย
หลบเข้าไปอยู่ใต้บ้านนะแล้วก็เลื้อยหนีเข้าไปในกองปูน
ซึ่งมันอยู่กับเหล็กคานบ้านที่กองเอาไว้นะฮะก็ต้องค้นหากันคานเข้าไปดู
พยายามเคลียร์แล้วจนเจอตัวมันแล้วนะฮะก่อนที่จะบอกให้เจ้าของบ้านช่วยกัน
ฝาผนังบางส่วนออกก่อนที่จะใช้สายน้ำเนี่ยสายยางฉีดน้ำเข้าไป
แต่ก็ไม่เป็นผลมันก็ไม่ออกนะก่อนที่เพื่อนบ้านจะใช้สว่านเจาะเหล็กนะฮะ
เพื่อที่จะไปดูงูให้มันหลบอยู่เนี่ยให้มันออกมาแล้วก็ฉีดยาฆ่าปลวกฆ่ายุงฆ่ามดเข้าไป
เฝ้าอยู่นานสองนานมันก็ยังไม่ออกสุดท้ายทำยังไงดีล่ะอะ
ที่บ้านมีเทียนอยู่นี่นาเทียนพรรษา นี่อันนี้นี้ก็ไปเอาเทียนมาทำเป็นสองท่อน ค่ะ
นะฮะแล้วเขาทำยังไงถึงมันออกมาไปฟังครับ
สาลนลนเหล็ก อ่าแล้วมันจะร้อนใช่ไหม ลนเหล็กข้างล่าง มันร้อนเดี๋ยว
ปุ๊บเอาไปลนเหล็กปั๊บ มันร้อนงูอยู่ไม่ได้สักประมาณยี่สิบนาทีค่อยๆโผล่หัวออกมาเลื้อยออกมานะฮะจากช่องเหล็กนี่แหละฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ใช้บ่วงคล้องหัวได้สำเร็จดึงออกมาความยาว หนึ่งจุดห้า เมตรแล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยไปปล่อยสู่ธรรมชาติต่อไปบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ อืม อืม อะอันนี้ก็เป็นเรื่องของสัตว์ เอาตั้งแต่ต้นงวดเลยเหรอ อืม
คานเข้าบ้านนะครับเอามาฝากกันตั้งแต่เนี่ยวันนี้สิบเจ็ดไง ครับ อืมแก้มือแก้มือ